พิธีไว้อะไรเมื่อวานนี้ขณะที่เสร็จสิ้นพิธีแล้ว
คุณเบิร์ตเองก็เดินออกมาจากงาน
ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่กำลังจะไปขึ้นรถ

แฟนคลับเองก็ตะโกนให้กำลังใจกับคุณเบิร์ตด้วยนะคะ

ยกมือไหว้ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ครับ

ที่ผ่านมาหลังเสร็จพิธีไว้อาลัยแล้วค่ะ

โมอามีนาแอนนาฮิปโปแล้วก็เมย่าเดินมาส่ง
ผู้สื่อข่าวเองก็ตามไปส่งด้วยเหมือนกันเพื่อขอสัมภาษณ์เรื่องแหวน
แต่ปรากฏว่าคุณเบิร์ตก็ไม่ได้ขอพูดเรื่องนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่ายังไม่ขอพูดตอนนี้นะครับขณะที่กำลังจะเดินไปที่รถเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแฟนคลับจังหวะนี้ตระโกนบอกสู้นะครับ
อะไรประมาณอย่างนี้นะคะให้กำลังใจนะคะก็เป็นการตะโกนให้กำลังใจกับคุณเบิร์ต
นะคะหลังจากนั้นสักพักจังหวะนี้ค่ะหันมาเนี่ยนะคะ
ยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็สวัสดีลาคุณเมย่าด้วย
แล้วก็รีบเดินไปขึ้นรถทันทีเลยภาพเนี้ยค่ะ
ส่วนภาพนี้ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าเนี่ยค่ะ
เป็นภาพที่เกิดรอยยิ้มครั้งแรกของคุณเบิร์ต เห็นไหมคะ
หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาได้ได้กว่าครึ่งเดือนแล้วมั้ง
ร้องไห้ทุกวันน่ะนะ ใช่นะคะก็ไม่ได้เห็นรอยยิ้มอีกเลย
ตั้งแต่เกิดเรื่องคนที่นำมาโพสต์ในไอจีเนี่ย
เขียนว่าดีใจมากเลยครับที่ผมเห็นรอยยิ้มของพี่
อยากจะบอกพี่สาวคนสวยของน้องว่าวันนี้พี่เบิร์ตเนี่ยยิ้มแล้วนะ
คือที่ต้องโฟกัสที่คุณเบิร์ตเพราะว่าหลายท่านเป็นห่วง
เป็นห่วงก่อนหน้านี้คุณเบิร์ตได้มีการไปคุยกับคุณเอสุปชัย
บอกว่าไม่ต้องการอะไรพอเสร็จงานนี้จะไปทันที
ประโยคคำว่าจะไปทันทีหลายคนตีความคุณเบิร์ตจะคิดสั้นหรือเปล่า
ค่ะ คุณเบิร์ตจะเป็นอะไรไปไหมถึงขั้นกับมีหมอดูท่านหนึ่ง
ต้องเปิดไพ่ยิปซีดูว่าคุณเบิร์ตเขาเป็นอย่างไรบ้าง
อาจารย์ท่านนี้คืออาจารย์ชัญญาครับราชินีไพ่จิตสัมผัส
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าเขาเนี่ยเอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเบิร์ต
ไปเปิดไพ่แต่เขาไม่ได้พูดถึงคุณเบิร์ตโดยตรงนะ
เขาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่แสนดีซึ่งอยู่เคียงข้างคุณแตงโม
แต่ผู้ชายคนนี้จะมีผู้ใหญ่คอยเข้าไปช่วย
แต่เขาจะยังฝังจิตฝังใจเขาใช้คำว่าจะขัง
และฝังจิตใจตัวเองในความทรงจำเดิมจะปลีกวิเวกและสันโดษ
แต่เขาเป็นคนมีธรรมะนะใจดีใจพระ
แต่ระวังการพลิกผันด้วยความเครียดซึมเศร้าคิดมาก
พอไพ่ออกมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นห่วงเรื่องของสภาวะจิตใจถ้าเข้าหาธรรมะจะช่วยได้
แต่เมื่อกี้ที่คุณมรดีอ่านข่าวไปเห็นภาพรอยยิ้มก็สบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเบิร์ตเนี่ยไปคุยกับคุณเอสุปชัยแล้วบอกว่า
ผมไม่ต้องการอะไรนะเดี๋ยวเสร็จงานนี้ผมก็จะไปทันที นะแล้วคุณเอก็มาสื่อสารต่อ อืม
ทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าสิ่งที่คุณเบิร์ตพูดนั้นเขา ซึมเศร้าหรือเปล่าเขาคิดมากคิดสั้นหรือเปล่านะฮะ
ทำให้ต้องจิตแพทย์เองก็ออกมาเตือนว่าอย่าประมาทนะไอ้คำพูดแบบนี้เพื่อนเองคุณต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เสร็จงานแล้วจะไปทันทีคุณจะไปไหนคุณต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าให้เขาอยู่คนเดียว
แต่เรื่องนี้คุณโมอามินาบอกว่าโอ้โหที่พูดไปพี่เบิร์ตไม่ได้คิดสั้นอะไรนะ
แค่เขาจะไปพักกายพักใจที่ต่างจังหวัดจะไปอยู่เกาะพงัน จะไปทำจิตทำใจคนเดียวให้มันปีกวิเวกไปสภาพจิตใจจะได้ดีขึ้น
แต่ว่ายอมรับนะสภาพจิตใจคุณเบิร์ตตอนนี้แย่อยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นกับจะคิดสั้นฆ่าตัวตายหรอก
อันนี้ทุกคนก็สบายใจได้ถึงแม้จะเสียใจเศร้าใจแต่ว่าคุณเบิร์ตเขายังโอเคไม่ได้คิดสั้นถึงขนาดนั้น
ก็ให้กำลังใจคุณเบิร์ตด้วยนะคะ